ไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะกลางถนนเลยมีคนร้ายคนหนึ่งค่ะ
ถีบรถจักรยานยนต์ที่มียายอายุ เจ็ดสิบสอง ปีขี่มากับหลานสองคนนะคะ
จะไปกระชากสร้อยคอทองคำทีนี้พลเมืองดีเห็นค่ะ
ก็เข้าไปช่วยเหลือเลยปรากฏว่าถูกขู่บอกว่าอย่ามายุ่ง
จะเอาใช่ไหมคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กัน

เอา เอา เฮ้ยมันมีปืนไหมนะ
ภาพอาจจะเห็นกันไม่ชัดแต่คุณผู้ชมดูเนี่ยเราดึงสโลให้เห็นไหมคะ
ภาพที่เกิดขึ้นคือ ผู้ชายร่างผอมสูงผิวเข้มคนนึง
กำลังทำร้ายหญิงสูงอายุที่นอนอยู่บนถนนที่เหมือนแบบลากดึงนั่นนะคะ
นอนอยู่นั่นคือหญิงสูงอายุวัยเจ็ดสิบสองปีนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนอนุกูลในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มีคนร้ายคนหนึ่งถีบรถจักรยานยนต์ที่นางสมพิษเดโชเจริญวุฒิวัย เจ็ดสิบสอง ปี
ขี่มาแล้วก็มีหลานสาวอีกคนซ้อนท้ายโดนถีบรถจนล้ม
จากยายสมพิษที่กำลังบาดเจ็บ
นายนบพรน้อยสุภาพวัยสี่สิบแปดปีเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถ
แต่พอขับผ่านเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้
กำลังจิกหัวยายวัยเจ็ดสิบสองปีคนนี้กระแทกกับพื้นถนนค่ะ

ตอนแรกเขาก็เข้าใจว่าผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่เขาจอดลงมาดูนะเพราะเห็นแล้วมันรุนแรงแล้วมันอยู่กลางถนนมันอันตราย
เขาจอดลงมาดูเลยไอ้คนร้ายคนนี้ก็ขู่กลับไปเลยบอกว่า
อย่ามายุ่งจะเอาหรือยังไง
เขาก็กลัวตายก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วย
เพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเสียงตอนท้ายคลิปเนี่ย
ผู้หญิงก็ถามไงว่าเฮ้ยพี่มันมีปืนหรือเปล่า

เห็นปืนแล้วก็ไอ้มงอย่ายุ่งอยากโดนหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรจนมันกระชากไปแล้ว
มันจากผู้หญิงแล้วพี่ช่วยด้วยกระชากสร้อยหนู
เราก็จะเข้ามาช่วยมันก็บอกมึงจะเอาละอะไรประมาณเนี้ย
มันก็ด่าไปอย่างเงี้ยเราเห็นปืนเราก็หยุดแล้ว
มีปืนจริงด้วย คือมันก็มันก็ลำบากอะอยากช่วยนะไม่ใช่ไม่อยากช่วย มีปืน

ช่วยแล้วตายก็มีเยอะแยะไปเหมือนกันนะคะ
ยายสมพิษและหลานสาวทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวหลายแห่งเลยค่ะเนี่ย
ยายแกเจ็ดสิบสองปีแล้วอะอืมตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ
คนร้ายทำโทรศัพท์มือถือของตัวเองหล่นไว้ในที่เกิดเหตุนะคะ
เปิดหน้าจอดูเท่านั้นแหละ ภาพตัวเองหราเลยค่ะ เห็นชัดเลย

ภาพแบบหน้าจอเอาไว้เป็นรูปตัวเอง
ดีค่ะตำรวจจะได้เห็นหน้าชัดแล้วก็รู้ตัวว่าเป็นใคร
กรรมติดจรวดจริงนะฮะ